อ่านี่ก็เหมือนกันค่ะจริงเมื่อกี้นี่ก็อาชีพเดียวกันเนอะ
อันนี้เขาก็ถูกระบุว่าน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
เพราะมีคนเนี่ยไปถ่ายคลิปมาได้ว่ามีผู้ชายสองคนลักษณะใส่ชุดช่าง
แล้วรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งอยู่ลองดูค่ะ
สู้ถึงจะรอดแฮชแท็กระยอง คุณสังเกตเห็นไหมว่าเดี๋ยวเราจะมีวงแดงๆไว้
เหมือนเป็นอาวุธที่เขาจะเอาไปฟาดใส่ผู้ชายคนนั้นเห็นได้ยัง
อ่าพยายามดึงฉุดรั้งกันอยู่มีผู้ชายคนนึงจริงจริงสองคนอะ
ใส่ชุดช่างอ่าคุณดูนะแต่มีคนนึงที่ใส่หมวกสีเหลือง
ผู้ชายคนที่ใส่เสื้อแดงน้ำเงินน่ะเจ็บหนักเลยนะคะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่คนถ่ายคลิปเขาบอกว่าหูทำไมไปรุมกันแบบนี้
ก็เลยเอาคลิปเนี่ยไปโพสต์ไว้ใน ติ๊กต็อก นะคะแล้วทีนี้กลายเป็นว่าเจ้าของคลิปอะเขาไปคอมเมนต์
เพราะมีคนเข้าไปคอมเมนต์กันเต็มเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแจ้งตำรวจหรือยัง
เจ้าของคลิปบอกว่าเรื่องของเรื่องคือได้ยินทั้งสองฝ่ายคุยตกลงกันเรื่องงาน
หลังจากนั้นก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันอย่างที่เห็นอ้าวอย่างนี้ไม่รู้ว่าจบลงยังไง
เพราะเจ้าของคลิปก็ไม่ได้มาตอบอะไรแล้วแต่เราไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงค่ะ